ตามสัญญาคุณผู้ชมเดี๋ยวจะพาไปดูมวยคู่เอกกลางถนนครับ
เป็นฝั่งไม่รู้เขียวเหลืองกับชมพูเขียวเหลืองส้มหรือส้มชมพูกันแน่
เพราะว่าสองฝั่งเป็นแท็กซี่เป็นคนขับแท็กซี่นะคะไม่รู้ไปโกรธอะไรจากไหนกันมา
แต่ว่าถึงเวลาลงจากรถมาปุ๊บอย่างที่เห็นตามคลิปเลยค่ะ
เนี่ยค่ะก็ยืนกันโซซัดโซเซกันอยู่เหมือนกันนะแต่ก็ยังต่อยกันไม่หยุดนัวไปหมดเลยนะคะ
คนที่ขับรถผ่านไปผ่านมาก็ถ่ายคลิปเอาไว้แล้วก็ยังไม่รู้ด้วยนะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ไหน
ถนนเส้นอะไรเพราะว่าคนโพสต์เนี่ยเขาไม่ได้ให้รายละเอียดอะไรมากนักนะคะ
คือหลายคนเห็นคลิปนี้คนเข้ามาคอมเมนต์กันเยอะมากว่าโถอาชีพเดียวกันแท้
ปกติลูกค้าก็ไม่ได้หากันง่ายหากินก็ลำบากยังจะมาต่อยกันเองอีก

แล้วคือผู้โดยสารเห็นแบบนี้ก็ไม่กล้าเรียกไงแบบเอ๊ะแล้วแท็กซี่ที่ฉันเรียกขึ้นเขาจะเขาจะเกิดอารมณ์ร้อนขึ้นแบบแบบนี้ไหมอะไรอย่างเงี้ย
หลายคนก็บอกว่ายังดีนะที่มีแค่มือเปล่ากับเท้าสองข้างไม่ได้มีอาวงอาวุธ
กลัวว่าจะเกิดเรื่องราวบานปลายนะคะแต่หลายคนก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเหมือนที่คุณพูดอะ
สงสัยจะเมาแง่เลย เซเป๋ขนาดเนี้ยถ้าเมาน่าจะต่อยกันไม่เจ็บมากเพราะว่าต่อยน่าจะไม่ค่อยโดน นั่นน่ะสิฮะเดินเป๋